ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังร้อนแรงอยู่
คุณผู้ชมต้องเตรียมน้ำเย็นมาดื่มคู่แล้วดูข่าวเราไปด้วยไหมคะเนี่ย

เพราะว่าร้อนแรงจริง ผมตื่นเช้ามา ค่ะ

พิธีกรสี่คนหนึ่งในนั้นคือ

จู่ประกาศลาออก

แล้วก็ลุกออกจากรายการไปเลย

มีการเคลียร์ใจกันกลางรายการเลยครับ

ใครที่ ยังดู เรื่องนี้ ไม่ปฏิบัติต่อฮามาก โจ๊ก มาก

พระไพรวันวรรณบุตรมาร่วมคุย

ในสังคมนะครับรายการนี้

เมื่อวานนี้แล้วมีคนเข้าไปแสดงความเห็น
จำนวนมากเลยส่วนใหญ่บอกว่าไม่เห็นด้วย
กับการนำทิศไพรวันมา

เลิกติดตามเลยเลิกติดตามรายการเลย
แล้วก็มีบางส่วนให้เหตุผลว่า

เปลี่ยนไปจากเดิมก่อนศึก

คนเขามองว่าเขาเป็นคน

และยังเคยบอกว่าเดี๋ยวศึกมานะ
เดี๋ยวศึกมาเนี่ยจะมาแฉให้ฟังวงการสงฆ์เนี่ย

สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย

ผู้ชายคนสนิทมินยงมินยง

นี่นะฮะ ลงไอจีทุกวันเลย

ใช่คือเรื่องนี้ใครเตือนก็ไม่ฟังครับ

มีการไปบล็อกคนที่เข้าไปตั้งคำถามเขาบอกมีการถึงขั้นแขวนชื่อ
แขวนชื่อคืออะไรคือแขวนชื่อคือการให้คนในเพจของตัวเอง
มาโจมตีนะฮะจนคนที่เคยรักเขาบอกเขาหมดศรัทธาในทิศไพรวัน
ตอนต้นของรายการนะครับกลับไปดูในรายการนินทาประเทศไทย
คือน้าเน็กเปิดโอกาสให้ทิศไพรวัลเนี่ยชี้แจงประเด็นต่าง
โดยทิศไพรวัลชี้แจงบอกว่า ได้แสดงตัวตน ชัดเจนมานานแล้ว อะ โอเคเรายิงสัญญาณแล้วนะฮะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนและไม่ชอบให้ใครมาบังคับให้ทำอะไร
ส่วนการบล็อกหรือแขวนคนที่มาตำหนิมาพาดพิง
มองว่า เป็น สิทธิ ที่จะ ตอบโต้ เพราะเพจนี้เป็นพื้นที่ ของ เขา มีอยู่ โพสต์หนึ่ง สามเค นะครับผมอ่าน word by word เลยนะ ฮะ
ขณะที่น้าเน็กว่ายังไงล่ะเจ้าของรายการน้าเน็กพูดบอกว่า
ไม่สามารถมองข้ามความเห็นของคนที่มาคอมเมนต์ในเพจได้
รับฟังทุกความคิดเห็นชมก็ได้ด่าก็ได้แล้วไม่เคยบล็อกใคร
โดยทิศไพร วัน นะครับก็ได้ ชี้แจง ว่าทุกคนเนี่ยมี สิทธิที่จะ มองเดี๋ยว แฟนคลับพี่แกก็ จะมาบอ กว่าก็ตอนนั้นเป็นพระแต่ตอนนี้ เป็นคนธรรม
แล้วก็คาดหวังแต่เขาก็มีสิทธิที่จะเป็นตัวเอง
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในคอนโทรลหรือการควบคุมของใคร
ส่วนหลายคนที่ตั้งคำถามว่าศึกออกมาแล้วเหมือนไม่ได้อะไรเลย
ผิดหวังในความเป็นพระทิศไพรวันก็ตอบกลับ
บอกถ้าจะผิดหวังก็ผิดหวังตั้งแต่ตอนนั้นเลย
หมายถึงตอนเป็นพระ นะแล้วบอกว่าเป็นคนที่ชัดเจนนะครับ ค่ะ
ตอนเป็นพระเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ชัดเจนอย่างนั้นนะครับ
ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนความเป็นตัวตนของเขาได้
ส่วนเรื่องการบล็อกอะนะฮะบล็อกเพจทิศไพรวันก็ตอบบอกว่า
เขามองว่าพื้นที่เพจเป็นพื้นที่ของเขา
จะจัดสรรพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนอย่างไรก็ได้
ตามที่เห็นสมควร แล้วถึงจะบล็อกในเพจเขาก็สามารถไปด่าฉันได้อีก
ในที่อื่นอยู่ดี จะให้ใช้ชีวิตถูกใจใครทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้
ดังนั้นการเป็นตัวเองเหนื่อยน้อยที่สุดทิศไพรวัลว่างั้น
คือเขาบอกว่าถ้าเทียบกับการเป็นอย่างอื่นเป็นตัวเองเหนื่อยน้อยที่สุด
ไม่ใช่มาด่าไม่ใช่มาบูลลี่ครับ
คือบอกว่าอยากให้น้าเน็กเนี่ยมายืนยันด้วยความสัตย์จริง
ว่าเขาแจ้งกับน้าเน็กตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้ว
แล้วมีโอกาสเปิดใจคุยอำลาพิธีกรอีกสามคนแล้วด้วย
คือถ้าเขายังอยู่เขาบอกว่าแทนที่คนดูจะสนใจเนื้อหาของรายการนินทาประเทศไทยเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าจะมามุ่งโจมตีเขาทำให้รายการเสียหาย
ทิศไพรวัลบอกว่าเขาเป็นคนตรงนะเปิดเผยตรงไปตรงมา
เคารพคนอื่นเท่ากับเคารพตัวเอง
และในเมื่อน้าเน็กเปิดโอกาสให้เขาเลือกว่าจะจัดรายการต่อ
หรือจะยุติบทบาทเขาเลือกอย่างหลังฮะเขาเลือกอย่างหลัง
เพื่อทำให้รายการเดินต่อไปได้ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าทุกคนทราบเรื่องมาก่อน
มีการร่ำลากันแล้วโดยทิศไพรวัลมีโอกาสได้กอดพี่ได
พี่สาวที่เขาแม่เขาบอกว่าเป็นพี่สาวที่ดีที่รู้จักกันด้วยครับ
ในการทำงานนะฮะไปขอบคุณมากครับเอางี้เดี๋ยวผม
รายการจะไม่ได้อะไรเลย รายการจะไม่ได้อะไรเลยถ้าผมอยู่
เพราะที่จริงที่จริงถ้าที่จริงถ้าน้าเอาเรื่องผมไปพูดไว้ท้ายรายการ
ผมก็จะอยู่จนจบรายการนั่นแหละครับแต่ว่า พอเรื่องผมมันถูกพูดขึ้นในตอนต้นของรายการ
ผมจึงรู้สึกว่า เพื่อให้รายการมันยังดำเนินต่อไปได้ในเรื่องอื่นที่เขาไม่ได้แพลนว่าจะพูดเรื่องผมเรื่องเดียว
ผมควรออก แต่ผมก็เลยตัดสินใจออก กลางรายการ
นั่นคือเหตุผลครับนั่นคือเหตุผลเท่านั้นเอง นะฮะ
มีการพูดคุยในประเด็นต่างแล้วก็ข้อความชี้แจงเกี่ยวกับรายการของน้าเน็กก่อนหน้านี้ด้วย
ความมาหาผมเยอะ มากเลย มีบางข้อความ ที่ เอา พิธีกรสาวคนเดียวใน รายการคุณ ไดไดอาน่านะครับเป็นอีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์โพสต์ชี้แจงในเพจไดอาน่าจงนะฮะ ถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าแฮชแท็ก นินทาประเทศไทย อี พีศูนย์ สอง ถือว่าเป็นประสบการณ์ทุก คนในการทำงานนะฮะ
นั่งกลางดราม่าจุกๆอึนๆ ขอให้น้องได้เปิดคาเฟ่แบบที่ฝันไว้
ขอให้น้องได้มีความสุขในทุกก้าวที่เดิน น้องบอกเมื่อกระแสซา
จะไปอยู่บ้านสวนที่ต่างจังหวัดเสร็จเมื่อไหร่บอกจะขอไปเที่ยว
เคารพการตัดสินใจเคารพตัวตนน้องนะไพรวันวรรณบุตรยินดีที่ได้รู้จักครับ
ถือว่า ถ้าไพรวันไม่ได้เจอกับมินยงมินมินยงหนุ่มเกาหลีเนี่ยไอ
เหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นคือมันเหมือนกับว่าถ้าไม่เจอมินยง
คนก็คงไม่ไม่แบบไม่มองแล้วไม่บอยคอร์ดทิศเอกแบบนี้
เดี๋ยวลองฟังคุณไดพูด โอเค
วันนั้นนะ ถ้าฉันไปกับเธอที่รัชดา เธอไม่เจอมินยงเรื่องทุกอย่างมันไม่เกิดขึ้น

โอเคขอบคุณมากครับ มา ครับผม

ก็ไม่ต้องการให้ เครียด เออ ไม่ชอบบรรยากาศนะ

เอา
คุณผู้ชมครับเขามีการวิเคราะห์กันว่าประเด็นไปเป็นคู่จิ้นกับมินยง

หรือใครยังไม่เคยดูคลิปนี้
ลองดูคลิปจิ้นบางส่วนของเขาทั้งคู่ครับ
กินอะไร อร่อยไหม ขนม อร่อยครับ
อร่อยมาก มินยง

You ไม่ bad boy ห้าม bad boy จริง โอเค.

I จะไม่คบ you แล้วนะ โอเคไหม สัญญาเกาหลีมีคำสัญญาไหม สัญญาภาษาเกาหลีว่าไง ครับ โอเคครับใช่ครับแบบนี้ใช่ไหมสัญญาคือ약속ครับ 약속 ใช่ครับ ครับ ครับ ฮะ อยากสุข สัญญา อยู่สัญญาแล้วนะ โอเค อะคลิปจิ้นกับ
มินยงที่คุณผู้ชมเห็นไปเนี่ยนะขอโทษนะ มีคนเข้าไปดูเป็นล้านคนอย่าง
คลิปขนมอร่อยมากเมื่อกี้ อ่าคลิปนี้ โอ้โห คนดูสี่ล้านสี่แสนคนครับคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้คลิปนี้ อร่อยไหม
ปัจจุบันเพจ เฟซบุ๊ก ไพรวันวรรณบุตรนะครับมีผู้ติดตาม
ณหนึ่งล้านแปดแสนคน โดยฐานแฟน
คลับส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้ติดตามตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นพศ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับหลังเกิดกระแสดราม่า
ติดเทรนด์อันดับหนึ่งและอันดับสามของ Twitter ประเทศไทยครับ
ท้อนว่ามีคนสนใจติดตามเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก
เอาล่ะมาดูอีกเพจหนึ่งดิ เพจจ๊อกจ๊อก เพจนี้เนี่ย
เขาถือเป็นโซเชียลมีเดียที่ก่อติดกระแสดราม่าโดยเฉพาะของทิศไพรวันมาโดยตลอดเลย
เมื่อวานนี้โพสต์ประเด็นผู้ติดตามในเพจทิศไพรวันลดลงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
หลังจากเกิดกระแสดราม่าครับ บอกว่า พี่แพรหวาน
คือเพจนี้เนี่ยเขาเรียกทิศไพรวันว่าพรี่แพรหวาน

อ่านั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเขาบอกว่าเพจเนี่ยนะ
สูญเสียผู้ติดตามไปแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนภายใน สิบสี่ วัน
เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน
แล้วก็มีวลีนะครับที่บอกว่าแจ้งเกิดตอนเป็นพระมรณะตอนเป็นทิศ
โอ้โห แรงอยู่นะ โอ้โห แม่
เพจจ๊อกเนี่ยวิเคราะห์บอกว่า

หลังจากพรี่แพรหวานผมอ่านตามที่เขาโพสต์นะ

พยายามจะถามคำถามเกี่ยวกับประเด็นดราม่า
คือให้มันดูซอฟต์นะครับเป็นไปในลักษณะเชิงหวังดี
แต่พี่แพร่หวานกลับยืนยันว่าสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันมันดีอยู่แล้ว
และไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร
เพจนี้จึงสรุปว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้
คือตัวตนที่แท้จริงของไพรวันหรือแพร่หวานนั่นเอง
นี่คือข้อสรุปของเพจเขานะไม่ใช่ของผมนะของจ๊อกนะ
ก่อนหน้านี้นะครับคนใกล้ชิดที่สนิทสนมที่สุดที่สึก ออกมา ก็ ปรับตาม
ในเวลาไล่เลี่ยกันแน่นอนทิศสมปอง
นี่ ก็เคยเตือนทิศไพรวัลแล้วในเรื่องการวางตัวกับสื่อหรือแฟนคลับ
บอกว่าเป็นการเป็นตัวของตัวเองมันเป็นเรื่องดีนะ
เข้าใจว่าตอนนี้กระแสน้องกำลังแรง
แต่อย่าลืมว่าเรามาจากโซเชียลมีเดีย
ยังไงก็ต้องรับฟังคำเตือนคำบอก
จากโซเชียลมีเดียย้อนไปฟังตอนที่ทิศสมปองเตือนน้องหน่อยครับ
ใช่เรามีความเป็นตัวเองแต่ว่าเราก็มาได้เพราะโซเชียลนะ ฉะนั้นผมอยากให้ความสำคัญกับกับกับคำเตือนกับคำบอกอะไรที่มันมากไปอะไรไปก็ได้

คุยกันเมื่อวานนี้ครับไปอัดก่อนบ่ายคลายเครียดครับ
แล้วก็นั่งคุยจริงจังต่อหน้าพี่เป็ดเชิญยิ้มพี่โน้ตเชิญยิ้มหน้าพี่ชูศรีเชิญยิ้มเลย
ผมผมเป็นคนที่คิดอะไรแล้วผมอยากจะพูดเลย
ผมไม่ชอบเห็นความล้มเหลวคนนะครับผมผม
ผมจะไม่ดีใจสะใจที่น้องผมโดนด่าหรือผมโดนด่า
หรือไม่คนนี้คนนี้ด้อยค่าคนนี้ตกงานคนนี้ไม่มีงานคนนี้เอา
แต่ว่ามีดราม่าบ้างมีด่าว่าบ้างผมว่ามันปกติมันเป็นมันเป็นวิชาหนึ่งในนั้น

ปล่อยผ่านครับปล่อยผ่านแต่อันไหนเป็นประโยชน์ก็รับมาปฏิบัติครับ
ซึ่งล่าสุดค่ะทิศสมปองเองมีการออกมาโพสต์รูปคู่กอดกันกับทิศไพรวันนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความเตือนสติค่อนข้างยาวเหมือนกันลงในแฟนเพจส่วนตัว
บอกว่าผมรู้ว่ามันเสี่ยงมากที่ออกมาโพสต์อะไรแบบนี้ตอนนี้
ที่ผ่านมาผมได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับน้องผมมานาน
ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมได้สัมผัสมาตลอดน้องผมคนนี้มีมุมที่น่ารักมากที่คนอื่นยังไม่ได้สัมผัส
วันนี้ผมแค่อยากจะพูดถึงน้องชายในมุมที่คนอื่นไม่เคยเห็น
น้องผมเป็นคนที่ชัดเจนกระตันยูตรงไปตรงมามีจุดยืน
ที่สำคัญคือรักศักดิ์ศรีและหวงสิทธิ์ตัวเอง
นั่นคือสิ่งที่น้องผมยึดมั่นและชัดเจนมาเสมอ
วันนี้น้องได้ตัดสินใจในสิ่งที่จะเดินหน้าต่อในวิธีของตัวเอง
พี่คนนี้เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ
แต่พี่อยากขอให้น้องรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างมากขึ้น
เอาบทเรียนต่างไปปรับปรุงแก้ไขมีสติ
ให้ความสำคัญกับคำตำหนิเพื่อเป็นคนที่ดีกว่าเดิม
แคร์คนที่รักเราและเผยมุมน่ารักที่คนใกล้ตัวได้สัมผัส
เชื่อว่าถ้าใครได้สัมผัสน้องจริงเขาจะรักน้องเหมือนที่พี่รัก
และพี่สัญญาว่าพี่จะเตือนน้องแนะนำน้อง
เพื่อให้น้องก้าวไปข้างหน้าที่ดีขึ้นกว่าเดิม
รักนะน้องไพรวันน้องพี่ไพรวันวรรณบุตร
เป็นพันความเห็นเลย
ซึ่งชาวเน็ตก็ฝากข้อคิดไปให้ทิศเอกไพรวันด้วย
ซึ่งทางทิศสมปองเองก็เปิดใจกับทีมข่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า
แม้ว่าทิศไพรวัลจะโดนโจมตีหนักแค่ไหน

ผมยอมให้น้องผมโดนว่าหรือว่าล้มไม่ได้
เพราะว่าถ้าคนหนึ่งล้มเขาจะรออีกคนนึง

เราแบตเทิร์นปึ้งแล้วมันทะลุฟ้า

เราต้องแคร์โซเชียลเราต้องแคร์คน
เราจะแบบเป็นตัวของตัวเองตลอดเวลาไม่ได้
แต่คนที่รักเราชอบเราแล้วเริ่มว่าเรา